จังหวัดอุทัยธานีที่นั่นมีฟาร์มแห่งหนึ่งที่ว่ากันว่าถ้าใครได้ไปแล้วก็จะมีแต่
ฟาร์มสุขตามชื่อเลยล่ะครับ อ้าวที่นี่คือฟาร์มสุขจริงๆ
ตามชื่อเลยครับฟาร์มสุขนะฮะตั้งอยู่ที่หมู่หกตำบลสุขฤทัย
อำเภอห้วยคดจังหวัดอุทัยธานีฟาร์มแห่งนี้เป็นฟาร์มแบบธรรมชาติ
ธรรมชาติเลยนะแล้วเนื้อที่ตรงนี้กว้างมากยี่สิบสี่ไร่อะ
เขาเปิดให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่ที่เลี้ยงสัตว์เพื่อบริโภคด้วย
นักท่องเที่ยวก็ได้สัมผัสวิถีชีวิตในฟาร์มฮะไปถามคนนี้ฮะ
คุณสุภารัฐจิตหลังนะฮะท่านเป็นผู้ประกอบการฟาร์มที่นี่
ก็เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังว่านี่นี่กระต่ายอืม
น่ารักไหมล่ะตัวขาวจั๊วเลยครับ ตัวใหญ่ด้วยเนาะ
กระต่ายพันธุ์นิวซีแลนด์ไว้นะครับนี่ก็ตามชื่อมันละขาว
หูตั้งอย่างนี้นี่คือเอกลักษณ์ของมันกับพันนิวซีแลนด์ไว้นะครับ
แล้วเนี่ยฮะกระต่ายสายพันธุ์นี้เขาบอกนิยมเลี้ยงมากนะ
แต่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะกระต่ายเนี่ยมันก็มีบางกลุ่มบางจำพวกที่เขาเอาไปรับประทานนะ
ก็ต้องยอมรับในส่วนนั้นว่าเออมันก็มีเหมือนกัน
เดียวกันบางกลุ่มบางพวกเขาก็เลี้ยงเอาไว้เพื่อเป็นสัตว์เลี้ยงน่ารักสวยงามนะครับ
คุณผู้ชมฮะเขาบอกว่าเนี่ยผู้ประกอบการในการเลี้ยงกระต่ายเนี่ย
จำหน่ายได้ทั่วไทยตัวละเท่าไหร่เจ็ดร้อยบาทเอง
โหหัวก็ไม่แพงนะแล้วดูดิครับตัวมันน่ารักอย่างนี้เนาะ
เขาบอกว่าสายพันธุ์นี้มีไม่กี่ฟาร์มหรอกในประเทศไทยที่เลี้ยงกันนะครับ
ฟาร์มเขาเลี้ยงนกกระทาด้วยนะเพื่อส่งไข่ขาย
ซึ่งทางฟาร์มได้เลี้ยงนกกระทาเอาไว้ตั้งสามร้อยตัว
โอ้โหเอาดูไข่นกกระทาเขาเม็ดเป้งเลย
นี่ดิฉันชอบนะเวลาไปตอกใส่หลุมของขนมครกอะ ค่ะ เอออร่อยเนอะ
เอาเห็นแล้วหิวเลยคุณผู้ชมครับ
เขาบอกว่าสามารถเก็บขายได้ในทุกวันในช่วงเช้าเลยนะครับ
ส่งขายในราคาใบละบาทเดียวเท่านั้นเอง
ใครสนใจอยากจะไปเรียนรู้นะครับแล้วก็อยากจะไปเดินเที่ยวชม
หรือไปซื้อกระตรงกระต่ายซื้อไข่นกกระทา

กับฟาร์มที่ชื่อว่าฟาร์มสุขอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานีครับ
แวะเวียนกันไปคือเป็นไอเดียในการทำการเกษตรแหละในยุคนี้ด้วย